มาต่อกันที่เรื่องสุดช็อกของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดนนทบุรี
ผู้หญิงคนนี้นะคะกลับมาจากทำงานก็เข้าห้องจะพักผ่อนใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าเป็นคอนโดมิเนียมแล้วก็น้ำสีดำเนี่ยมันหยดแหมะลงมาที่ห้องเธอ
แล้วมันมีกลิ่นเหม็นค่ะเธอก็เข้าใจว่าข้างบนเนี่ยทำน้ำปลาร้าหกหรือเปล่า
นิติบุคคลไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่น้ำปลาร้า
น้ำสีดำดำที่เห็นอันนี้คือน้ำจากศพค่ะศพของผู้ชายคนนึงที่อยู่ห้องข้างบน
แล้วเสียชีวิตมาแล้วสี่วัน นี่คือเหตุการณ์ที่สุดช็อกเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ตำรวจสพบังศรีเมืองค่ะไปตรวจสอบห้องพักสี่ชั้น
ห้องพักชั้นสี่นะคะในโครงการเอื้ออาทรท่าอิฐที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ข้างเตียงนอนเนี่ยพบร่างของชายไม่ทราบชื่ออายุ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ปีประมาณนี้
ไม่สวมเสื้อสวมเพียงเกงกางเกงขาสั้น
เสียชีวิตในสภาพขึ้นอืดค่ะที่มือซ้ายพบผงสีขาว
บรรจุอยู่ในซองพลาสติกใส ในกระเป๋าเป้พบยาเสพติดไอซ์และยาอีจำนวนหนึ่งนะคะ
มีเครื่องชั่งน้ำหนักรวมทั้งเข็มฉีดยาสิ่งเหล่านี้ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ชนสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วัน
คุณพรพิมลซึ่งเป็นเจ้าของห้องชั้นสามที่อยู่ใต้ห้องนี้ค่ะ
บอกว่ากลับมาจากที่ทำงานเปิดประตูห้องเข้าไปได้กลิ่นเหม็นและพบน้ำสีดำหยดลงมาตามร่องเพดาน
หยดลงพื้นแล้วไหลไปตามห้อง ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นน้ำปลาร้าคุณ นัทพงศ์เออครับ
เธอก็เลยถ่ายคลิปแล้วส่งคลิปนี้ไปให้นิติบุคคลให้มาช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขึ้นไปดูที่ห้องนั้น ปรากฏว่ากลิ่นเหม็นออกมาจากห้องรุนแรงเลยค่ะ ตอนที่เปิดประตูเข้าไป แล้วห้องเนี่ยมันล็อกจากด้านในก็ต้องหาวิธีเปิดนะคะ
พอเปิดห้องก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ข้างในค่ะ
ชีวิตถ่ายคลิปวิดีโอนะเป็นน้ำหยดสีดำๆลงไปในห้องนอนเลยซึ่งตรงกับ กับเนี่ยแหละเป็นลักษณะ
ใช่พี่ก็เลยแจ้งไปที่นิติว่าข้างบนเนี่ยทำน้ำปลาร้าหล่น
ใช่เพราะว่าพี่พี่ก็เพิ่งมาก็เลยไม่ไม่รู้ว่าน้ำอะไร
มูลนิธินำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตเพื่อชนสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ